มาดูความคืบหน้ากรณีของหนุ่มคนหนึ่ง

ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็ช่วยหาอยู่หลายวันที่สุด
แล้วก็ต้องใช้วิธีการหาตามหน่วยเวร
ประจำของเขาที่ออกตระเวนนะครับ
ติยพงศ์พัฒนาอายุยี่สิบสองปี
แล้วก็หายออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ตุลาคมช่วงนั้นนะครับ
คุณแม่ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าลูกชายมาขอเงินห้าล้านบาทอะไรตามข่าวที่ออกมานะ
แต่ว่าลูกชายเนี่ยเดินทางมาที่นี่จริงนะครับที่เขาใหญ่
กระแสข่าวก็บอกว่าต้องการพิสูจน์ความขลังของเหรียญบาทที่มีอยู่
เป็นเหรียญบาทเหรียญบาทหลังครุฑปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าหากใครมีเหรียญนี้พกติดตัวเดินไปไหน
จะไม่ประสบกับอันตรายเข้าป่าก็ไม่หลงป่า
ป้องกันพูดผีวิญญาณอะไรต่างได้

เพราะว่าข้อมูลครั้งสุดท้ายเนี่ย มีคนพบเห็นนายธนทัศน์
ก็คือสิบห้านาฬิกาวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ตรงจุดลานกลางเต็นต์ลำตะคองหลังจากนายธนทัศน์
มาสอบถามเจ้าหน้าที่ว่าผาเดียวดายไปทางไหน

แม่ก็มาแจ้งความตำรวจเอาไว้เมื่อ๒๙ตุลาคม
เป็นการแจ้งความคนหายประสานขอความช่วยเหลือจาก
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
ก็ค้นหากันทุกจุดที่ต้องสงสัยแล้วครับ
เส้นทางเดินป่าของนักท่องเที่ยวทุกสายเลย
จุดผาเดียวดายที่นายธนทัศน์ถามทางจากเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็โรยตัวบริเวณหน้าผาดังกล่าว
ลาดตระเวนค้นหาแล้วแต่ก็ไม่เจอ

จนล่าสุดครับช่วงบ่ายที่ผ่านมา
นายสรุธพิรักษาเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
บอกว่าได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวว่าพบศพปริศนา
บริเวณทางเดินศึกษาธรรมชาติหลังอ่างเก็บน้ำสายสอน
ประสานตำรวจสพเมืองนครนายกแล้วก็แพทย์เวรจากโรงพยาบาลนครนายก

ขณะที่นางปรารถนาแม่ของนายธนทัศน์พอทราบข่าว
ก็รีบเดินทางมาเลยนะครับที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เขากินพื้นที่หลายจังหวัดมีหลายจุดหลายโซน
ก็เพื่อมาดูว่าเอ๊ะศพที่เจอเนี่ยจะใช่ลูกตัวเองหรือเปล่าซึ่งแม่เห็นแล้วบอกว่ายืนยันว่า
ลูกชาย นะครับ แต่ว่าสภาพนี่คือเหมือนกับถูกสัตว์กัดแทะอะไรแบบนะ ค่ะ ใช่ใช่แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังไม่รู้ว่า
ตายด้วยสาเหตุอะไรนะดูจากสภาพศพนะคะ
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเสียชีวิตมากี่วันแล้ว
ก็ ร้องห่มร้องไห้ตลอดเวลานะครับ
โศกเศร้าเพราะตอนแรกที่ตามหาแม่ก็ยังมั่นใจว่ายังไง

เจ้าหน้าที่อุทยานได้ตรวจสอบสัมภาระ

บัตรประชาชนขวดน้ำของนายธนทัศน์

พันธุ์ตำรวจเอกธนวินจันทวี

บอกว่าหลังจากนี้จะส่งศพ

อย่างละเอียดที่ศูนย์การแพทย์
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
เข้าไปร่วมชนสูตรกับคุณหมอแล้ว แล้วก็มีการพลิกศพนะฮะ
ได้ตรวจสอบเอกสารพบว่ามีมีสำเนาบัตรประชาชนที่เป็น สำเนาบัตรประชาชนของน้องธนทัศน์นะครับแล้วก็คุณแม่ก็ยืนยันแล้วว่า น่าจะใช่น้องเขาเป็นส่วนหนึ่ง
ของ สาเหตุการตายของเราตอนนี้เบื้องต้นก็มีความจำเป็นจะต้องส่ง ทางน้องเขาไป ที่โรงพยาบาล
ใช่ไหมฮะ ศูนย์การแพทย์องครักษ์นะครับเพื่อเพื่อชันสูตรพลิกศพอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เพื่อทราบสาเหตุการตาย หลังจากนั้นก็เราก็จะส่งศพให้ทางครอบครัวนะครับไป ประกอบตามประเพณีต่อไปครับ เบื้องต้นเอกสารที่พบมีเป็นอะไรบ้างครับแล้วก็
เป็นบัตรรักษาของโรงพยาบาลแล้วก็บัตรประชาชน

เบื้องต้นจุดที่พบศพกับที่พบของครับห่างกันไหมครับ
ห่างกัน สามจุด จุดละสิบเมตร คือ
เจ้าหน้าที่มาพบครั้งแรกก็เห็นสัตว์ป่าคือหมาในกำลังทึงอยู่ตามนี้ครับ เบื้องต้นลักษณะที่พบ
ผิวหนัง อันนี้ต้องตรวจสอบทางแพทย์อีกทีทางวิทยาศาสตร์ อ่าเจ้าหน้าที่มาเจอก็เจอพวกหมาใน กำลัง ใช่
ทิ้งศพอยู่ด้วยนะ หายไปตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะวันนี้ก็ สิบหก พฤศจิกายนแล้วนะครับ
ก็ต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดกันเพิ่มเติมนะครับว่า จะเสียชีวิตจากอะไรยังไง
ค่ะก็ต้องรอผลการชนะสูตรจากเจ้าหน้าที่อย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะครับอืม

แสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะฮะ นะคะ